นี่มาถึงเรื่องนี้ค่ะที่ต้องตามกันค่ะกรณี การหายตัวของนักธุรกิจชาวเยอรมนีที่จังหวัด ชลบุรีเนี่ยนะคะฮะ เออ
จำได้ไหมภรรยาที่เป็นคนไทยบอกว่าถ้าเจอตัวให้สามล้าน ถ้าเจอรถให้แสนหนึ่งรถเบนซ์เนี่ย อ๋อ
แล้วปรากฏว่าเจอรถจอดอยู่ที่ลานจอดแต่มันน่าแปลกตรงที่คราบ
ลักษณะเหมือนกับเป็นสารเคมีหรือน้ำยาอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ทั้งเบาะทั้งที่พวงมาลัย
ประสานชุดพิสูจน์หลักฐานภาคสองเนี่ยเข้าตรวจสอบดูสิตรงเนี้ยดอม
เบนซ์สีเทาของนายฮันส์ปีเตอร์เรลเตอร์มักเนี่ยนะคะเขาพบจอดอยู่
ที่ลานจอดชั่วคราวในคอนโดในตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
ก็ไปเก็บหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมคือเขาบอกว่าเป็นคราบเหมือนกับน้ำยาเคมีอะ
ที่เบาะที่พวงมาลัยที่กระจกหน้ารถประตูฝั่งคนขับ ลักษณะนะคราบน้ำยา
ที่พบในกลิ่นมันคล้ายกับน้ำยาทำความสะอาดแต่มันระบุไม่ได้อะค่ะ
ว่าคราบเนี้ยมันคืออะไร แล้วดูสิมันเต็มไปหมดเลยมันเหมือนกับว่าทำให้ ทำให้เอ่อ
เบาะของรถอะมันก็ลอกไปเหมือนกันนะ เอ๊ะหรือจะเป็นสารไว้อำพรางอะไรหรือเปล่า
คือตอนแรกคนก็ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนั้นเหมือนกันดูดูพี่เบิร์ตแล้วสังเกตนะคุณผู้ชมดู
มันเจอแต่ที่เบาะนั่งตรงพนักพิงอะไม่เปิดไม่เป็นไม่เปื้อนเห็นไหม เนี่ย อืม
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพราะว่าตัวน้ำยามันเป็นสีขาวหรือเปล่า
หรือทำอะไรหกเฉย มันไม่น่าจะใช่หกเฉยนะ หรือเอาไปลบล้างอะไรหรือเปล่า
มันมีแล้วคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนดอมเลยว่าจะอำพรางอะไรบางอย่าง
แพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีถามคุณหมอหน่อยคุณหมอบอกว่า
คราบน้ำยาที่เจอในรถนั่นน่ะเป็นน้ำยาสารเคมีจำพวกน้ำยาเช็ดกระจกน้ำยาล้างห้องน้ำยาฆ่าแมลง
น้ำยาล้างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลย หมอหมู แล้วในรถอะมีน้ำยาสีเขียวๆ อืม
อันนั้นน่ะมันคืออะไรอยากรู้แล้วมันจะลบพวก ดี เอ็น เอ ลายนิ้วมืออะไรได้หรือ
นั้นก็ต้องขอเรียนว่าหากเป็นกลุ่มสารเคมีสีเขียว
เท่าที่ตรวจสอบว่ามีการจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ
เป็นสารเคมีที่อาจลบค่าต่างๆได้
จนทำให้ไม่สามารถตรวจได้นะครับ
แต่สารเคมีชนิดดังกล่าวที่ตรวจพบจะเป็นสารเคมีชนิดใด
ก็คงต้องรอดูผลการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งนะครับ
นี่ไงหมอหมูบอกแล้วนะว่าไอ้น้ำยาเขียวที่เจอนั่นน่ะ
ถามว่าสมมุตินะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุไม่ดี
เกิดเหตุร้ายขึ้นแล้วมันมีเรื่องคราบเลือด
คือข่าวแบบนี้ออกมาช่วงนี้ใจไม่ดีเลยนะ
เพราะใครที่หายไปแล้วแล้วแหม่กลับมาไม่ดีเลย

เพียงแต่ว่าเราเห็นคราบที่รถแล้วเอ๊ะ
สมมุติถ้าเกิดมันเกิดเหตุร้ายแล้วมีคราบเลือด

เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาจะมีสารเป็นสารสีฟ้า
ตอนนั้น สารอะไรลูมิโนสักอย่างหนึ่งที่แบบ ว่าสามารถจะตรวจหาว่ามีรอยเลือดอยู่ในรถได้ไหม ครับ เออ

เวลาไปทำปฏิกิริยากับเลือดใช่ไหมต่อให้ลบไปแล้วเนี่ยมันจะเรืองแสงขึ้นมา
เขาขับรถตามไปกับเชฟโรเล็ตของเพื่อนสนิทผู้หญิงอีกคันนึงนะ
เมื่อวันที่สี่กรกฎา อ๋อคันดำเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วมันน่าแปลกตรงไหนรู้ไหมคะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
ยังไงฮะ มันมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าอะ
พอเจอรถเชฟโรเลตคันนี้แล้ว รู้ไหมว่าทั้งสี่ล้อถูกเปลี่ยนเปลี่ยนแม็ก
อ๋อเหรอ เปลี่ยนทำไมอันนี้คือคำถามเปลี่ยนทำไม
ตำรวจก็ต้องไปเอาตัวเพื่อนสนิทผู้หญิงคนนั้นมาให้ปากคำ
มันมีอะไรที่จะเป็นปมนำไปสู่การหายตัวไหม
ตำรวจอะไปตรวจสอบบ้านบ้านเหมือนกับเป็นพูลวิลล่าค่ะ อืม
ก็ไปถามคนแถวๆร้านกาแฟเขาบอกว่าจริงๆผู้หญิงอะก็มาทานกาแฟที่ร้านบ่อยแต่ฝั่งผู้ชายเนี่ยเหมือนกับเพิ่งจะมาเห็นน่ะเออไม่เพิ่งจะมาไม่ได้มา เป็นประจำเดี๋ยวต้องดูค่ะคุณผู้ชม อืม
เพราะว่าอันนี้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดคือวันที่สี่ที่ผ่านมาตอนสิบ
โมงเช้าตอนที่นายฮันส์หรือว่านายปีเตอร์เนี่ยนะคะ
มาทานกาแฟที่นี่ทีนี้นอกจากนั้นมันมีข้อมูลจากเพจ
มูลนิธิวินวินค่ะเขามีการโพสต์ภาพ
คือเขาก็บอกนะบอกว่าคราบสีขาวๆที่ติดอยู่ที่เบาะของรถเบนซ์เนี่ย
เขาบอกว่าปกติมันจะไม่เจอคราบอะไรแบบนี้
หรือว่าน้ำยาแบบนี้ที่รถของคุณปีเตอร์อยู่แล้วอาจจะสันนิษฐานได้ว่าเกิดจาก
บุคคลที่สามที่มาทำแบบนี้หรือเปล่าแล้วแล้วมันมีกระแสข่าวหนึ่งด้วย
บอกว่าตอนนี้ยังไม่เจอตัวนายปีเตอร์นายปีเตอร์หนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจยืนยันนะคะบอกว่าไม่เป็นความจริง
เพราะว่าพาสปอร์ตของปีเตอร์เองก็ยังอยู่ที่บ้าน
แล้วก็มีข้อสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าปีเตอร์เดินทางหลบหนีออกช่องทางธรรมชาติล่ะ
ตำรวจบอกว่าเขาประสานกับทางตำรวจประเทศเพื่อนบ้านให้คอยสอดส่อง
หาเบาะแสเรื่องนี้ต่อไปด้วยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังต่อว่า
ตอนนี้มันเจอเหมือนเป็นเบาะแสคือสัญญาณมือถือแต่ว่าเจอที่ไหน เนี่ย อืม
แต่คุณผู้ชมฮะมีพยานที่เห็นนะ เออ
เห็นรถเบนส์ของคุณปีเตอร์เนี่ยขับเข้ามาจอด เออ
แล้วเธอบอกว่ามีคนลงมาจากรถ มีผู้หญิงคนหนึ่ง อืม ค่ะ อ่า
ลักษณะผิวสีคล้ำดำแดงนะตัวเล็กๆคุณผู้ชมจำได้ไหม
เราเคยนำเสนอภาพของคุณ ปาร์ตี้ซึ่งเป็นภรรยาของคุณปีเตอร์ใช่ไหม สุดยอด เลย
พี่คิดขึ้นมาเลย เออยังไงยังไง เออ เออ เดี๋ยวลองฟังดู
พยานเนี่ยเขาเป็นชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าช่วงสักสองสามวันก่อน
ประมาณ ห้าถึงหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเห็นเบนซ์คันนี้มาวนวนวนตรงจุดจอดช่วงบ่ายนะ
จากนั้นก็ขับเข้าไปยังจุดจอดพอจอดปุ๊บผู้หญิงคนหนึ่งลงมาจากฝั่งข้างคนขับ
แล้วเดินออกไปที่ถนน ลักษณะตัวเล็กสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
ผิวสีคล้ำผมสีดำยาวถึงกลางหลัง แต่เธอเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็คิดว่าก็คนทั่วไปเป็นรถทั่วไปแต่ที่สังเกตเห็นเออรถสวยดีก็เลยเลย
เห็น แต่ทราบว่าคนขับเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ แต่ไม่รู้ว่าใช่คนที่หายไปหรือเปล่า
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครมารับด้วยครับฟังพยานที่เห็นรถเบนซ์คันนี้มาจอดครับ
คือแบบเดินแบบเมียคือเมียฝรั่งเลยแหละคือแบบคนมีตังค์อะ
เดินลงมาแล้วเขาก็ไม่รู้เขาไปไหนคือเขาเดินเขาออกไปทางนู้นไง
คือประตูคนในฝั่งนู้นใช่ไหมเขาก็เดินออกไปเลย อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาแบบเขาเดินเขาไม่ได้สนใจใส่แว่นตา
คือเราไม่ได้สังเกตเพราะเราก็ทำงาน
ไม่เห็นนะแต่มีวันที่ว่าเห็นสังเกตได้เห็นคือแบบว่า
วันนั้นที่เขาชะลอนี่ยืนซื้อไก่ไงนี่บอกรถคันนี้สวยจัง
นี่แหละครับเป็นแม่ค้านะในพื้นที่ที่เขาเห็นพอดี ค่ะ
ทีมข่าวเลยติดต่อหาภรรยาของคุณฮันสปีเตอร์เนี่ย
เธอยืนยันว่าผู้หญิงผิวเข้มที่พยานเห็นเมื่อสักครู่
เนี่ยแล้วใส่แว่นดำลงจากเบนซ์ลงจากเบนซ์เนี่ยนะไม่ใช่เธอ
เพราะว่าเธอเนี่ยรอสามีมารับตามนัดอยู่
คือวันนั้นเขานัดกันนะคุณผู้ชมนัดกันวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
จะไปดูบ้านตอนบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวคุณปีเตอร์น่ะจะมารับจะมารับคุณปาร์ตี้ไปดูบ้านด้วยกัน
จนบ่ายสองแล้วอะเอ๊ะยังไม่เห็นมารับคุณปาร์ตี้ก็พยายามติดต่อ
ปีเตอร์ติดต่อไม่ได้โทรไปก็ไม่รับสาย
ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะ ว่าอยู่กับลูกค้าคนสำคัญ อืม
เดี๋ยวฉันจะติดต่อกลับทีหลัง
จังหวะนั้นคุณปาร์ตี้เขารู้สึกแปลกใจ
เพราะว่าหนึ่งแอปพลิเคชันที่คุยกันจริงก็คุยกันอีกแอปหนึ่งไง
แล้วภาษาที่ใช้มันก็ดูแปลกไม่เหมือนกับปีเตอร์พิมพ์
อันนี้คือคุณปาร์ตี้ตั้งข้อสังเกต
คือคนที่เคยคุยกันตลอดเวลา ก็จะรู้ว่าเออจะรู้ว่า จะพูดแบบนี้ใช้คำแบบนี้นะอื เขาจะรู้ไงอ่า ใช่

แม้ว่าจะไปพบข้อมูลว่าอยู่ที่อรัญญประเทศสาแก้ว
เนี่ยแล้วตอนนี้กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณฮัน
ยิ่งไปอยู่ตรงนั้นยิ่งไม่สบายใจ

แล้วมันจะออกนอกสะแก้วไปหรือเปล่า